นักท่องเที่ยวจะชอบไปถ่ายรูปถ่ายภาพต่าง
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมคะปรากฏว่าไปเจอตัวซากทารก
เป็นซากทารกที่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นซากคน
หรือเป็นการปั้นขึ้นมาที่เป็นลักษณะคล้ายกับทำของเนี่ยค่ะ
เป็นซากทารกแบบเล็กเลยตั้งอยู่บริเวณปฏิมากรรมตัวปูดำ
ชาวบ้านชาวช่องก็ตกอกตกใจกันพอสมควร
ทีนี้เบื้องต้นค่ะหลายคนก็เชื่อว่าวัตถุที่เป็นลักษณะคล้ายซากทารกแบบนี้
ที่วางอยู่แบบนี้ค่ะน่าจะเป็นการเล่นไสยศาสตร์ของดำมนต์ดำหรือ
ว่าเป็นลูกกรอกหรือเปล่าเรื่องราวนี้ตำรวจสภ.เมืองกระบี่นะคะ
ได้รับแจ้งเมื่อช่วงเที่ยงคืนสี่สิบห้าที่ผ่านมา
ประเด็นคือช่วงที่ตำรวจแล้วก็ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบเนี่ย
โอ้โหชาวบ้านยืนมุงอยู่เพียบเนี่ยค่ะวางตั้งอยู่แบบนี้
ตำรวจก็ถ่ายภาพแล้วก็ทำบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
คาดว่าถ้าเป็นทารกหรือว่าเป็นศพของเป็นซากทารกคนจริงๆอะนะคะ
น่าจะเป็นทารกที่อยู่ในคันอายุประมาณสักสี่เดือน
แล้วก็มีบริเวณรอบๆทารกเด็กก็จะมีพวกเครื่องรางพระเครื่องถูกทิ้งอยู่เต็มไปหมดเลย
อยู่ใกล้กันคล้ายกับเป็นการทำพิธีหรือเปล่าหรือว่าอันนี้ไม่แน่ใจ
แต่ในขณะเดียวกันนะคะพอนำไอ้ตัวซากตัวนี้มาดูใกล้ๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
หลายคนก็เชื่อว่าอาจจะไม่ใช่ซากทารกจริงๆ
แต่เป็นการปั้นหรือว่าหล่อขึ้นมาหล่อขึ้นมาที่เป็นลักษณะเหมือนทารก

อะไรแบบนั้นเพื่อมาทำพิธีทำของทำศัยยศาสตร์
อย่างไรก็ตามกู้ภัยก็มีการเก็บซากนี้ค่ะ
ส่งเจ้าหน้าที่เพื่อนำไปพิสูจน์ต่อไปว่าเป็นซากซารกทารกจริงไหม
หรือว่าเป็นซากที่มีการหลอกขึ้นมา
ซึ่งทางโรงพยาบาลกระบี่ก็จะมีการตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามคนที่พบตัวซากทารกครั้งแรก
คือนายสมชัยวัยสี่สิบเอ็ดปีท่านนี้
ท่านบอกว่าเอาจริงนะโดยส่วนตัวเลยนะคะ
นายสมชัยเนี่ยนะคะเชื่อว่าน่าจะเป็นซากทารกจริงๆที่มีการทำแท้งแล้วนำมาทิ้งไว้
เป็นพวกพวกเล่นแบบมนต์ดำศัยศาสตร์
แล้วก็มีเครื่องรางของขังต่างมาทิ้งเอาไว้
แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการทำลูกกรอก
เพื่อจุดประสงค์หรือว่าความต้องการทางด้านของศัยศาสตร์
อันนี้คือชาวบ้านที่เขาไปเจอเขาเชื่อแบบนั้นนะคะ
ลองฟังเสียงนายสมชัยหน่อยค่ะ ซึ่งก็ไม่มัน เป็นยางเป็นพลาสติกเป็นก้องเล่นเด็กมากเลย ซึ่งก็ตอนนี้ จำใจจับเลยยาหรือว่าดีนะ ไม่กล้าจับเลย กับแม่ก็ไม่กล้าจับ นี่ค่ะ

มือนนะเวลาเราเห็นในหนงในหนังในละครก็จะมีแบบพันสายสิน
พันอะไรอย่างนี้เนอะเครื่องรางของขังวางอยู่ ใช่ใช่ค่ะ กรอกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ขณะที่ด้านของชาวบ้านใกล้จุดเกิดเหตุนางสาวปนัดดานะคะเธอเองเนี่ยบอกว่า
เอาจริงนะเธอเป็นคนมีเซนส์เธอเชื่อเลยว่าเนี่ยคือเป็นการเล่นไสยศาสตร์อย่างแน่นอน
เชื่อว่าเป็นการทำลูกกรอกนะคะแล้วก็เธอบอกด้วยนะคะพี่ก๊อฟ
เธอบอกว่าตอนนั้นนะเธอมีนิมิตค่ะเป็นนิมิตขึ้นมาเห็นภาพลางๆ
คล้ายกับเด็กผู้ชายผิวขาวมากระซิบบอกบอกว่าตัวเขาเนี่ยโดนนำซากเนี่ย
โดนนำร่างเนี่ยมาไว้ที่บริเวณจุดเนี้ยโดยที่ถูกนำมาถ่วงน้ำ
อันนี้เธอนิมิต นิมิตเจอเด็กผู้ชายผิวขาวแบบนั้นนะคะ ครับ
แล้วเธอก็บอกว่าเด็กไอตัวที่เธอนิมิตถึงนี่แหละเป็นคนมาชี้เป้าจนกระทั่งเจอซากนี้นะคะ
อย่างไรก็ตามชาวบ้านแล้วก็คนที่อยู่บริเวณจุดนั้น
เขาก็โอ้ก็ตกใจกันเหมือนกันนะไม่คิดว่าจุดสถานที่ท่องเที่ยว
จะต้องมาเจอซากทารกหรือว่าเจอพระเครื่องเครื่องราง
ที่เหมือนกับเป็นการทำของแบบนี้ อะยังไงตำรวจก็คงจะตรวจสอบหา ครับ
ข้อเท็จจริงต่อไป นะคะ ใช่ครับ